นี่ค่ะมาดูเรื่องหลักของวันนี้ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโม

นำผลการชนะสูตรรอบสองจากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมไปมอบให้กับตำรวจนะคะ ครับ
คุณผู้ชมเราไม่ได้เห็นหน้าแม่ออกทีวีสักพักใหญ่
ก็ล่าสุดเมื่อวันจันทร์หรือเปล่าใช่ไหม
คุณแม่ไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์เยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้
วันนั้นไปที่ยื่นเรื่องถอดถอนเรื่องออกจากกรรมธิการ
ใช่ทีมข่าวของเราพยายามจะโทรไปคุย
คุณแม่ก็ไม่ค่อยจะบอกไม่ค่อยอยากให้สัมภาษณ์
แต่ทุกครั้งที่เห็นคุณแม่คุณแม่มีประเด็นเยอะเลย
ใช่ฮะ เยอะมากวันนี้คุณผู้ชมต้องรอฟังนะ
คุณแม่พูดถึงเรื่องของผลการชนะสูตรรอบสองนะคะ พูดถึง ครับ
คุณปอกับคุณโรเบิร์ต ศึกแล้วคุยอะไรกับแม่

สารภาพแม่ไหมสารภาพกับแม่ไหม
เขาจะออกมาสารภาพกับทีมข่าวกับนักข่าวให้ประชาชนได้รับรู้ไหม
คุณแม่พูดถึงทนายกฤษณะอดีตทนายแม่
คุณแม่บอกถึงขั้นยกหูโทรหาเลย

แม่ถามประโยคนี้ทนายกฤษณะมีอะไรกับแม่ป่ะ

คุณแม่นะคะกับทนายเดชานะคะ
ก็ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะก็นำผลการชนะสูตรรอบ๒
ไปมอบให้กับผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี

มันก็คือเป็นขั้นตอนที่ทางตำรวจต้องนำผลนี้

ก่อนจะส่งให้อายการเพื่อสั่งฟ้อง
ทนายเดชาบอกว่าผลการชนะสูตรรอบสอง

ไม่ได้มีนัยยะอะไรที่จะทำให้รูปคดีเปลี่ยน
หมายความว่าผลชนสูตรรอบแรกของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแม่นยำสูงมาก
ดังนั้นในทางคดีก็อาจจะใช้ผลชนะสูตรรอบแรกเป็นหลัก
ส่วนผลรอบสองจะเอามาประกอบกัน

แต่ผลการชนสูตรรอบสองมีการพูดถึงบาดแผลยี่สิบสองจุดนะคะ
ทนายเดชาบอกว่ามันเป็นร่องรอยการขีดขวน

ส่วนเล็บของคุณแตงโมนิดามีการตัดไปพิสูจน์แล้ว
ไม่ได้มีดีเอ็นเอของใครติดอยู่ในซอกเล็บของคุณตังโมเลย
ไม่ได้มีดีเอนเอของคนที่อยู่บนเรือนะคะ
ตำรวจตรวจสอบทุกอย่างรอบด้านแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นคำให้การของทั้งห้าคนบนเรือ

มันมีความแตกต่างที่มันเป็นนัยยะอะไรจนถึงขนาดที่
จะทำให้ ผลของคดีเปลี่ยนไปนะครับดูดูละเอียดแล้วครับนะครับ มีส่วนไหนที่เราแปลกใจสงสัยว่ามันยี่สิบสองแผลตามร่างกายของน้องซึ่งเป็น รอยข่วนรอยอะไร
ต่างที่มีจำนวนมากเนี่ยอันนี้ต้องไปต้องให้นิติเวช
ตำรวจมาตรวจสอบกับนิตินิตินิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม เดี๋ยวเดี๋ยวเขา

เปรียบเทียบนะครับนะว่าไอ้ส่วนที่พวกรอย
ข่วนเพิ่มเติมประมาณสักยี่สิบสองบาดแผลนี่มันเกิดจากอะไรยังไงได้บ้างนะครับ
เดชาครับประเด็นหนึ่งที่ยังไม่ได้คลี่คลายเมื่อวานนี้ก็คือเล็บของน้องแตงโมเขามีการตัดเอาเอาเอาเล็บไปตรวจเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยในในชิ้นส่วนเล็บเนี่ยมันมี ของบุคคลอื่นอยู่ไหมฮะสอดคล้องกับบาดแผลใครไหม ครับ ครับไม่มี ดี เอ็น เอ ครับนะครับ

พูดถึงผลชนะสูตรรอบสองบอกว่าตอนนี้แม่ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้ว
พอใจผลการชนะสูตรทั้งสองรอบ
ส่วนเรื่องแผลที่ต้นขาของน้องแตงโม

วันนี้ตำรวจเรียกมาคุยเรื่องอะไร

ทางคุณแม่เองพอใจกับผลการผ่าครั้งนี้ไหมฮะ
พอใจค่ะ พอใจ มัน
มันเหมือนแตกต่างครั้งแรกยังไงบ้างเราเราได้ดูไหมฮะแม่
ดูได้ดูได้ดูเอกสารมันไม่แตกต่างนะคะมันไม่มีอะไรแตกต่างเลย
อย่างที่หมอเขาผ่าไปเนี่ยมันคลี่คลายข้อสงสัยของเราได้ไหม
ว่าตรงไหนที่เราสงสัยบ้างอะไรอย่างนี้ฮะ
ไม่มีนะคะ ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่าง ตอนนี้เราได้คำตอบเรื่องแผลต้นต้นขาขวาของน้องหรือยังครับ
ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมันเป็นแผลยังไงบ้างครับแม่
คำตอบที่ อยู่ที่พนักงานสอบสวนอันนี้คุณแม่ตอบไม่ได้
แต่แต่โดยรวมเราก็พอใจผล ค่ะค่ะโดยทั่วไปพอใจละ
เอาเรื่องผลการชนะสูตรให้จบไปเลยก่อนนะคะ
คือทางผู้กำกับสพมนนทบุรีบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาอีกรอบหนึ่ง
จะเอาผลชนะสูตรรอบสองมาประกอบสำนวนคดีหรือเปล่านะคะ
ถ้านำเข้าสำนวนก็ต้องเชิญแพทย์ผู้ทำการผ่าศพมาสอบปากคำเพิ่ม
ก็จะต้องไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
ที่ต้องรายงานตัวทุกห้าวันใช่ไหมคะ

ก็ครบตามกำหนดเงื่อนไขในการประกันตัว
นี่ว่ากันด้วยเรื่องของผลชนสูตรรอบสอง

โมงใช่ไหมพรุ่งนี้ เก้าโมงค่ะเก้าโมงค่ะ
ทีนี้ค่ะประเด็นนี้น่าสนใจคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เคยบอกเอาไว้ว่าปอรับปากแม่สัญญากับแม่
ว่าถ้าบวชเสร็จเรียบร้อยศึกออกมาจะสารภาพทุกอย่างเลย
จะพูดหมดเลยแล้วแม่ก็เชื่อปอมากรอฟัง
ให้รอฟังจากปอเขาก็ศึกกันแล้วนี่
ตกลงคุณแม่ได้คุยกับปอกับโรเบิร์ตหรือยัง
กับโรเบิร์ตบอกอะไรแม่หรือยัง
คุณแม่บอกว่าปอกับโรเบิร์ตโทรศัพท์มาหาแม่ค่ะ
ก็เนี่ยวันนี้ตอนที่แม่กำลังจะไปโรงพักอะโทรมาเลย
โรเบิร์ตพูดถึงสาเหตุที่ตัดสินใจไปบวช
แม่บอกว่าอุ้ยฟังดูแล้วเขาใจเย็นลงมากนะ

แล้วเขาก็บอกแม่ว่าเขาได้ข้อคิดหลายอย่างมากเลยที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ความโกรธความโมโหร้ายอะไรก็ดีขึ้น
น้ำเสียงที่เขาคุยกับแม่เนี่ยเย็นลงมากเลย
ดูเป็นคนใจเย็นลงมากเลย

ส่วนปอค่ะแม่ก็บอกว่าปอเขาก็พูดจาดีอยู่แล้ว
เขาโทรมาหาแม่โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบคุณแม่นี่แหละ
แต่ทั้งคู่ยังไม่สารภาพอะไรเลยค่ะพี่อุ๋ย

โทรมาถามไทยสารทุกข์สุขดิบคุณแม่
ยังไม่สารภาพเรื่องบนเรือเลยค่ะ
ก็ไหนบอกว่าหลังศึกจะมาพูดจะมาสารภาพ
แต่แม่บอกว่า แม่ไม่อยากจะเค้นถามค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไง
ยังไม่ถึงเวลาเขาเพิ่งศึกกันมาเองคงไม่เหมาะสม
เวลาไม่เหมาะมั้งจะไปเค้นถามเขาตอนนี้

ส่วนกำหนดการที่จะมาคุยกันมาเจอหน้ากันมีไหม
แม่บอกยังยังไม่ได้แบบนัดว่าเออจะมาเจอกันเมื่อไหร่ยังไง
ก็ที่ได้คุยกันกับปอกับโรเบิร์ตแม่บอกว่าขออนุโมทนาบุญด้วย
แม่บอกว่าแม่บอกกลับไปว่าดีแล้วที่ทั้งคู่บวช
เขาโทรมาเมื่อวานนี้ค่ะตอนก่อนกำลังเดินทาง
เขาก็พูดถึงการที่เขาได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย
มันทำให้อารมณ์เขาเย็นลง
เขาได้ข้อคิดอะไรมากมาย
ที่จะมาใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ย
ความโกรธความโมโหร้ายอะไรเนี่ย
เขาก็พูดจาเย็นลงด้วยจริงนะ

ส่วนคุณปอก็เขาพูดพูดจาดีอยู่แล้ว
เขาก็มีแต่ถามทุกสุขคุณแม่แหละส่วนใหญ่

คุณแม่ได้ถามเขาว่าความจริงที่จะบอกคุณแม่หลังจากบวชเนี่ย

มันยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าเขาเพิ่งศึกคุณแม่ก็ยังไม่อยากไปจี้อะไรเขามาก
แล้วคุณแม่ทำยังไงฮะคุณแม่คุยกับเขายังไงอนุโมทนาเขา
ใช่อนุโมทนาเขาขออนุโมทนาคุณแม่ก็อนุโมทนาไป
ว่าดีแล้วว่าดีแล้วที่ไปบวชดีแล้ว
ยิ่งคุณมีความสุขสบายได้ไปนอนในหลุมฝังศพด้วยนะ
ถอดรองเท้าเดิน มีแผลที่เท้าเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
นี่แม่บอกว่าเขาเล่าให้แม่ฟังนะว่าเนี่ย
ตอนบวชไปนอนที่หลุมฝังศพด้วยนะครับ
เดินเท้าเปล่าจนเท้าเป็นแผลเต็มไปหมดเลยนะ

ฟังแล้วก็ถามแม่แบบเป็นยังไงสบายดีไหม

ยังค่ะมาต่ออีกเรื่องค่ะ
ทนายกฤษณะ อดีตทนายแม่ค่ะ ครับ
แม่บอกเลยว่าแม่โทรหาเลย
แม่ถามทนายกฤษณะเลยมีอะไรกับแม่ป่ะ
จริงมีอะไรกับแม่เปล่า

นี่ถามแบบนี้เลยแต่คงไม่ใช่น้ำเสียงเหมือนเหมือนที่ฉันลองมองนี่
ดิฉันใส่อารมณ์ไปนิดนึงขออภัย

รง ทนายกฤษณะปฏิเสธค่ะบอกว่ายังรักคุณแม่เหมือนเดิม
แม่เลยบอกไปว่าหยุดนะ
ถ้าไม่หยุดแม่จะเอาเรื่อง
แม่ยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องตำรวจนะคะ
แม่ยืนยันว่าตำรวจไม่เคยสั่งแม่ให้ทำอะไรทั้งนั้น
ทุกอย่างที่แม่ทำเนี่ยแม่ทำเองดำเนินการเองคิดเองคนเดียว
มันเป็นการเมคข่าวขึ้นมาเองหรือเปล่า

เพราะถ้าเขากล้าพูดอย่างนี้ได้เนี่ยแสดงว่าแย่มากแล้วนะ
คุณแม่ยังถามเลยว่าคุณมีปัญหาอะไรกับคุณแม่หรือเปล่า
ถามคำนี้เลยทำไมถึงพูดอย่างนี้
จะแฉจะแฉมีอะไรแฉบอกมาเลย

ไม่มีครับคุณแม่ผมก็ยังรักเคารพคุณแม่เหมือนเดิม
ผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
พูดกับแม่อย่างหนึ่งพูดกับสื่ออย่างหนึ่งอะไร
เหรอ ก็ ไม่ทราบแล้วอันนี้
ต้องไปถามเขาแล้วคุณแม่บอกให้หยุด
ถ้าเขาไม่หยุดเดี๋ยวก็คุณแม่จะเอาเรื่องแล้ว
นี่บอกให้ทนายกฤษณะหยุดได้แล้ว

แม่บอกแม่ถาม ว่าคุณ มีปัญหาอะไรกับ แม่หรือเปล่า ทีแรก คุณแม่ก็ไม่แน่ใจนะ ว่าถ้าเขา กล้าพูดอย่างนี้ ได้เนี่ยค่ะ

คุณมาสอนพูดผมก็กลัวว่าจะแรงไป

อาจจะแรงกว่า

อันนี้ให้สัมภาษณ์กับบรรดาสื่อมวลชนก่อนจะขึ้นไปหาตำรวจนะ
หลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนอยู่สองชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับ
หลังจากให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเป็นเวลาสองชั่วโมง
ภายในไม่เกินเจ็ดถึงสิบห้าวันนี้
ก็คือในเร็วนี้จะมีข่าวดีในคดีของคุณแตงโมอย่างแน่นอน
เพราะคนบนเรือบางคนหรือทุกคนซึ่งมีอยู่ห้าคนนะครับ
โดนดำเนินคดี ซึ่งมีหลักฐานความผิดแตกต่างกันไป
ทั้งกระทำการโดยโดยเจตนากระทำการโดยประมาททำลายหลักฐานและให้การเท็จ
ซึ่งในส่วนของข้อหาประมาทเป็นเรื่องเหตุการณ์บนเรือ
ส่วนข้อหากระทำการโดยเจตนาเป็นเหตุการณ์หลังเกิดเหตุ
ที่พยายามทำลายหลักฐานต่างๆดังนั้นเชื่อว่าคดีนี้
จะจบหลังวันสงครานและถูกใจโซเชียลแน่นอน
นี่ ทนายเดชาบอกว่าอย่างนี้เลยนะฮะ
และทนายเดชาบอกว่ายังมีคนที่เป็นกุญสือผู้อยู่เบื้องหลังด้วยนะ
จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะ กุญสือผู้อยู่เบื้องหลัง
จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยซึ่งกุญสือผู้อยู่เบื้องหลัง
ห้า คนบนเรือสปีดโบ๊ทคนนี้เนี่ยยังไม่ขอตอบว่าเป็นคนมีสีหรือไม่
แต่บอกเพียงได้ว่าเป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมาย
ไม่รู้หมายถึงใคร นี่นะฮะ ทนายเดชานะครับ
ยังได้ฝากไปถึงกระติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของคุณตังโม
บอกว่าขอให้ดูที่บริเวณฝ่ามือข้างซ้ายของแตงโม
มีการศักดิ์เอาไว้เป็นศักดิ์ชื่ออีสเตอร์ลูกสาวของกติก
ซึ่งก็คือลูกบุญธรรมของแตงโม ดังนั้นอะไรที่กติกยังไม่พูด
ก็ควรพูดให้หมดเพราะแตงโมรักกะติกแล้วก็ลูกของกระติกมาก
ซึ่งทนายเดชาเชื่อว่ากระติกตอนนี้ยังมีประโยชน์
หากพูดความจริงทั้งหมดกับตำรวจอย่างไรก็ตาม
หากประชาชนมีหลักฐานอื่นก็ขอให้ส่งมอบให้กับตำรวจได้

ความคืบหน้าให้กับสื่อมวลชนนะจน คนที่อยู่บนเรือ นะ บางคนหรือทุกคนอาจจะถูกดำเนิน
คดีหมดอันนี้อันแรกนะ สองคนที่อยู่เบื้องหลังหรืออะไรต่างๆที่เป็นกุญซื้อสร้างปัญหา
ทั้งหลายนี้ก็มีโอกาสในการที่จะถูกดำเนินคดีทั้งหมด นะครับนะแต่ผมคงจะพูดสั้นๆนะครับ ว่ารับรองว่าโซ
เชียลไม่ผิดหวัง นะครับ กุนซือเนี่ยคือคนบนเรือไหมคะ หรือว่าเป็นบุคคลใหม่ที่ยังไม่เคยเอ่ย เอ่อกุนซือก็คือ
คนที่ไม่ได้อยู่บนเรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลัง

แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะทุกคนนะฮะอันนี้ก็ ข้อหามันก็ หลายอย่างนะ ทั้งประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำลายพยานหลักฐานนะ นะแจ้งความเท็จ เยอะแยะนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกติกถ้าฟังผมอยู่นะ อะไรที่คุณยังไม่ได้พูดเนี่ยคุณพูดให้หมด
เพราะว่าผู้ตายแตงโมสักไว้ที่มือซ้าย
สักไว้ที่ศพเลยนะนะครับเนี่ยอันเนี้ย นะครับ

อะไรที่ยังไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดเนี่ย

ขนาดลูกเขาเองสักไว้ที่มือซ้ายนะครับ
คือที่ทนายเดชาพูดวันนี้บางช่วงทนายเดชาบอกว่า
ในคดีนี้ที่บอกว่าไม่ผิดหวังชาวโซเชียลที่ จับตาเรื่องคดีอยู่อย่างแน่นอนเนี่ย
นายเดชาบอกว่าบางทีตำรวจเนี่ยเขาอาจจะสับขาหลอกทางคดีอยู่ก็ได้
แต่ตำรวจเนี่ยทนายเดชาบอกว่าท่านต้นทุนต่ำ

แต่ถึงเวลาสรุปคดีออกมาเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังอะไรประมาณอย่างนั้น
หลังจากนั้นนักข่าวก็ขอถามคุณแม่หน่อย
ไปคุยกับตำรวจมาสองชั่วโมงเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
ทางขดงทางคดีนำหลักฐานการผ่าชนะสูตรรอบสองมามอบให้พนักงานสอบสวน

ก้มหน้าน้ำตาไหลเลยนะฮะ
คุณแม่พนิดา นี่ คือต้องเอากระดาษทิชชู่มาซับน้ำตาเลยอะ
ท่านผู้ชมฮะ คือต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยอะ
หลังจากที่ไปพบพนักงานสอบสวนสองชั่วโมงนะครับ
ก็เข้าใจว่าทั้งเหนื่อยทั้งเครียดนะเนาะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ก็พยายามจะบอกว่าแม่ยังเสียใจมากอยู่
แม่คิดถึงน้องตังโม
แล้วแม่ก็ยังร้องไห้ทุกวันไม่ใช่ไม่ร้องไห้นะคะ

หรือว่าอาจจะไปเห็นบางช่วงบางเวลาที่แม่ก็
ต้องไปใช้ชีวิตตามปกติของแม่บ้าง

ก็จะไปหาว่าคุณแม่ไม่รักลูกอย่างนู้นอย่างนี้
จะไปเข้าข้างใครอะไรแบบไหนอะไรยังไง
นี่ฮะคุณแม่คุณตังโมร้องไห้ครับ
แล้วก็บอกกับบรรดาน้องสื่อมวลชน
ลูกหลานนักข่าวที่มาทำข่าวประมาณว่า
เอาเป็นว่าแม่ไม่ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของคดีก็แล้วกัน
แต่ถ้าในแง่ความรู้สึกเนี่ยแม่บอกได้ว่า
ตอนนี้นับวันยิ่งคิดถึงแตงโม
คุณแม่พนิดาบอกว่าคนที่เสียลูกไปเนี่ย
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ
ทุกวันนี้แม่ยืนยันว่าแม่ร้องไห้กับน้องทุกวัน
เวลาที่ออกมาทำเรื่องคดีของลูกสาวก็จะบอกกับลูกสาว
ขอให้ช่วยแม่ทำให้สำเร็จด้วย
แม่บอกว่าตอนนี้คิดถึงลูกสาวก็คือคุณตังโมมาก
จนบางวันรู้สึกหมดพลังไปเลยนะ
แม่บอกรู้สึกหมดพลังจนอยากตายก็มีนะ
ก็ได้แต่ถามว่าทำไม น้องต้องทิ้งแม่ไปทั้งที่อายุยังสั้น
กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สวยงามมีงานที่ดีมีทุกอย่างที่พร้อม
แล้วทำไมต้องมาทิ้งแม่ไป
มัน พูดยากนะคะคนเสียลูกเนี่ย

มันนับวันก็ยิ่งคิดถึงเขา
คุณแม่ก็ร้องไห้กับรูปลูกทุกวัน
แล้วก็บอกว่า เวลาที่คุณแม่โดน ต้องออกมาทำงานกับตำรวจกับทนายเนี่ย
ก็ขอเขาว่าขอให้ช่วยคุณแม่ด้วย
คุณแม่ทำเพื่อน้องนะคุณแม่ออกมาทำ
เพื่อหาความยุติธรรมให้น้อง
ให้ช่วยคุณแม่ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณแม่กำลังจะออกมาเนี่ย
จะออกมาทุกครั้งที่ออกมาเนี่ยค่ะ

บอกไม่ถูกมันเหมือนหมดพลังแล้วมันก็
ที่คิดถึงลูกมากหมดพลังจนแบบอยากจะตายด้วยซ้ำไป

ใช่แม่บอกหมดพลังอยากตายด้วยซ้ำ
คุณผู้ชมทีนี้ค่ะมาพูดถึงเรื่องของบาดแผลของคุณตังโมนิดหนึ่งนะคะ
อย่างที่เรานำเสนอไปตั้งแต่ต้นว่าบาดแผลหลักก็คือที่
ต้นขาด้านขวาฝั่งด้านในขานะคะอันนี้จะแผลใหญ่
แต่ว่าผลการชนะสูตรรอบสองที่ออกมามันมีประเด็นที่เพิ่มเติมเข้ามา
ก็คือบอกว่ามีบาดแผล ยี่สิบสอง จุด ที่เป็นบาดแผลอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก ยี่สิบสอง จุด
จุดเนี่ยยังยืนยันไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
คือก่อนหน้านี้จะไม่ได้ค่อยได้พูดถึงบาดแผล ยี่สิบสอง จุดตรงนี้

ดังนั้นทีมข่าวของเราคุณเนติชาวไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญ
เกี่ยวกับเรื่องบาดแผลยี่สิบสองจุดนิดนึงให้ลองวิเคราะห์ดูหน่อยนะคะ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์วิรสักจรัสชัยศรี
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ
หมอหมูอะค่ะหมอหมูก็คุยกับทีมข่าวของเราอยู่บ่อย
หมอหมูก็พยายามจะวิเคราะห์นะคะสิ่งที่ทางผลการชนะสูตรรอบ๒
พูดเพิ่มเติมขึ้นมาบาดแผลยี่สิบสองจุดเนี่ยค่ะ
หมอหมูบอกว่าบาดแผลทุกจุดสำคัญหมด
ไปดูว่าเล็กหรือใหญ่ต่างกันอย่างไร
ต้องหาให้ได้ว่าวัตถุใดทำให้เกิดแผล
ถ้าแผลเล็กมันก็ไม่น่าจะใช่สาเหตุการเสียชีวิต
แต่สามารถบอกพฤติการของวัตถุที่มากระทบ

หมอหมูบอกว่าเท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยนะคะ
บาดแผลยี่สิบสองจุดเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นริ้วรอย
คล้ายกับบั้งปลา มีช่องว่างใกล้เคียงกัน
ซึ่งมันเป็นลักษณะจำเพาะอะค่ะ
ส่วนที่บอกว่าแผลมีลักษณะเป็นบั้งปลา
หรือเป็นบาดแผลฉีกขาดถลอกมีลักษณะขนานกันเนี่ยนะ
ถ้าจำลองบาดแผลแบบนี้กับปลาตัวใหญ่
ถ้าปลาไปโดนใบพัดเรือใบพัดจะวิ่งผ่านตัวปลา
ทำให้เกิดบาดแผลที่ตัวปลาลักษณะขนานกัน
และมีช่องว่างที่ใกล้เคียงกัน ครับ

ที่เรียกว่าบาดแผลจากใบพัดเรือ
เขาเรียกกันง่ายว่าบาดแผลแบบบั้งปลาค่ะ
นี่นะคะก็เลยวาดภาพให้ดูแบบนี้
ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับแผลที่ขาด้านขวา
ที่เป็นแผลใหญ่ของคุณตังโมเนี่ยค่ะ
ถ้ามีการตัดที่ขาจริง
ถ้าร่างผ่านใบพัดจริง
จะมีจุดหนึ่งที่เป็นบาดแผลลึก
แต่ขณะเดียวกันระหว่างถูกตัด
จะมีร่องรอยพาดผ่านทั้งตอนเข้าและตอนออก
ดังนั้นมีโอกาสที่จะเป็นแผลใหญ่และแผลเล็ก

แต่มีความเป็นไปได้ค่ะ

จะใช่หรือไม่ใช่ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจในการจำลองเหตุการณ์นะคะ แล้วอาจจะมีช่องว่างซึ่งถ้าสูงมันจะแตกต่างกันคือถ้าอยู่ในลักษณะ
ทางแบบนี้ยืน ยืนแล้วมีการหมุนตัด เหมือนที่เคยบอกไปว่าถ้าหมุนตัดเนี่ยใบพัดหมุนตัดไปเนี่ยใน
ทิศทางที่วิ่งมาแบบนี้เนี่ยมันจะวิ่งผ่านกัน
พอวิ่งผ่านกันเนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่ง นะครับที่โดนหมุนตัดแล้วก็ลึกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก่อนที่มันจะหมุนตัดมันจะมีร่องรอยที่ไป พาดผ่าน นะครับ
เป็นรอยขีด รอยขีดหมายความว่าตัวไม่ได้อยู่นิ่ง

อย่าลืมว่าในลักษณะของความเร็วของเรือในใบพัดเนี่ย
มันมีหมุนใช่ไหมฮะหมุนตัดเนี่ยเมื่อโดนสัมผัสก็จะหมุนตัดแล้วดีดออกด้วย
ในขณะเดียวกันตัวน้ำเองที่มีลักษณะของการผลักของน้ำด้วย
มันก็จะไม่ได้ว่าจับกันอยู่แน่นแล้วก็ปั่นอยู่ตลอดเวลา

เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสจะสัมผัสเล็กน้อย
จนถึงสัมผัสเต็มที่จนเป็นบาดแผลขนาดใหญ่
มันก็มีโอกาสที่จะเป็นร่องรอยแบบนี้ได้
นอกจากนี้ค่ะหมอหมูบอกถึงความเป็นไปตามธรรมชาติของมนุษย์
ถ้าคนตกเรือตกน้ำอาจจะมีการพยายามช่วยเหลือตัวเอง
การว่ายน้ำเข้าหาเรือหรือสิ่งที่ใกล้ที่สุด
เพื่อหาที่ยึดเกาะช่วยเหลือเอาชีวิตรอด
ซึ่งระหว่างทางอาจจะทำให้ได้รับบาดแผลจากวัตถุใต้น้ำได้ด้วยนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่เคยออกมาแถลงเกี่ยวกับคดีคุณแตงโม
บอกว่ามีหลักฐานอะไรพวกนี้นะฮะให้สัมภาษณ์กับเราไว้ด้วยนะครับ
วันนี้นำหลักฐานต่างทั้งคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด
ภาพนิ่งด้วยแล้วก็พยานผู้เชี่ยวชาญด้วย
กล้องวงจรปิดจากบริษัทที่มอบมาให้ด้วย
บอกว่าขอมาแจ้งความดำเนินคดี
กับแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในห้าคนบนเรือในข้อหาให้การเท็จ
นี่นะฮะเอาไปแจ้งที่กองปราบนะฮะ
อัจฉริยะบอกว่าแซนเนี่ยไปอ้างว่าอยู่ท้ายเรือ
ก่อนที่คุณแตงโมจะไปปัสสาวะแล้วก็จับขา
แล้วก็พลัดตกลงน้ำเสียชีวิต
แต่มีหลักฐานสำคัญที่อาจพลิกคดีนี้ได้
โดยนายอาชิริยะบอกว่าวันนี้มากับผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ
ชื่อว่านายวัชระไกรสอนเกตจรัส
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงเงาและการวาดภาพ
ซึ่งเขาก็นี่ฮะมาอธิบายภาพให้ดู
บอกเป็นภาพที่สแนปจากภาพคลิปกล้องวงจรปิด

ที่เป็นการตีเส้นหาแนวตั้งฉากภาพ

แล้วก็ช่วงท้ายเรือแล้วก็เบาะที่นั่งท้ายเรือ
แล้วก็นำมาสเกลลงในสามภาพนี้
ก็จะเห็นสัดส่วนเทียบกับแสงแล้วก็เงา
ทั้งเรือแล้วก็คนที่อยู่บนเรือ

ซึ่งคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่ามันจะได้ตามสามภาพนี้
เห็นได้ว่าช่วงท้ายเรือไม่มีเงาคนนั่งอยู่ท้ายเรือ
ในส่วนที่แซนบอกเนี่ยคือมันไม่มีนะฮะ
ก็เลยสามารถยืนยันได้ว่าแซนไม่ได้อยู่ท้ายเรือ

เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีเหตุการณ์ที่คุณแตงโม
เดินไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วจับขาแซนก่อนพลัดตกน้ำอย่างแน่นอน
คุณอัจฉริยะก็เลยบอกว่าอย่างนี้ถือว่าแซนนี่ให้การเท็จ
ขณะที่ปอแล้วก็แตงโมตอนนั้นเนี่ยจะอยู่หัวเรือ

คุณอัจฉริยะบอกว่าถ้าเกิดหลักฐานเหล่านี้เนี่ย
มันไม่จริงเนี่ยคุณแซนก็มาฟ้องผมได้
คุณอัจฉริยะบอกว่าส่วนตัวแล้วไม่เชื่อว่าคุณแตงโมจะตกท้ายเรือนะฮะ
อย่างที่สเก็ตภาพลายเส้นให้เห็นเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานใหม่

พร้อมบอกว่าการมายื่นหลักฐานในวันนี้หากตำรวจ
ไม่เอาไปรวมในสำนวนคดีก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเพราะอะไร
ตำรวจจะมีเทคนิคอะไรผมไม่รู้นะครับแต่ผม
ให้การจริง คำถามก็คือว่าอ้าวทำไมไม่ยื่นกับตำรวจเจ้าของคดีไปเลย นะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสพเมืองนนทบุรีหรือว่าภูทรภาค๑
นะฮะคุณอาชญามากองปราบวันนี้เนี่ยบอกว่าเนื่องจากก่อนหน้านี้มีตำรวจ

คนนึงโทรมาบอกว่าไม่ให้ตัวเขาเนี่ยเข้ามายุ่งกับคดีนี้
แต่ส่วนตัวมองว่าต้องช่วยกันหาความจริงเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโม
ไม่ใช่มาปิดกั้นกีดกัน
แล้วก็ไม่สนใจว่าคุณแม่คุณแตงโมจะว่ายังไงกับการเคลื่อนไหวของตัวเอง
ที่ออกมาเคลื่อนไหวเพราะไม่อยากให้ตังโมต้องตายฟรี

ทางพนักงานสอบสวนกองปราบรามบอกว่าได้รับเรื่องไว้
เดี๋ยวต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม

ให้พิจารณาส่งต่อไปยังตำรวจภูทรภาคหนึ่งเจ้าของคดีกันต่อไป
การที่คุณอัจฉริยะมาแจ้งความเอาผิดกับแซนในวันนี้เนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามทนายเดชา
ซึ่งเป็นทนายคดีคุณแตงโมทนายของคุณแม่พนิดา
ทนายเดชาบอกว่าก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณอัจฉริยะ
ในฐานะพลเมืองดีในลักษณะการร้องทุกข์กล่าวโทษ
ส่วนจะดำเนินคดีกับใครได้หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
แต่ส่วนตัวทนายเดชากับคุณแม่คุณตังโม
มองว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะนำไปยื่นให้ตำรวจกองปราบ

เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ

แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่า
มีรายงานข่าวนะครับว่าในสัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชมครับ
จะมีการออกหมายจับ กุญสือผู้บงการคนบนเรือเลยนะฮะ ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าตำรวจอาจจะออกหมายจับคนบงการคนบนเรือห้าคน
ที่ว่าก่อนนั้นนี้เขาบอกอะไรมีการมีตรงมีเตรียมกันอะ
ใช่ค่ะเขาบอกคนที่เป็นกุญสือคอยบงการเนี่ย
ถ้าพูดชื่อเราจะรู้จักหมดอะ

แล้วตามรายงานเนี่ยบอกว่าคนคนนี้เป็นผู้ที่มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดี
เปิดชื่อมาเนี่ย ถึงขั้นอาจจะตกใจ
เพราะทุกคนรู้จักนะ แล้วมีรายงานว่าในสัปดาห์หน้า จะแจ้งความบุคคลคนหนึ่งในความผิด
ฐานหมินประมาทด้วยการโฆษณาด้วย
อ้าวคนนี้ก็ไม่รู้ใครหมินประมาทในการโฆษณา ค่ะ
แต่คนที่เป็นกุญสือนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นความผิดแบบไหนอะไรยังไงนะ
ดังนั้นก็สัปดาห์หน้ามีประเด็นให้ตามต่ออีกแล้วค่ะ

เป็นกุญสือยังไงคือไปบอกคุณต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็ไปพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

ไม่แน่ใจค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นข้อหาอะไรยังไงบ้างนะคะ

ใช่ค่ะต้องรอลุ้นกันต่อค่ะ